ซึ่งผู้ต้องหาที่ก่อคดีนี้ก็เป็นวัยรุ่นในพื้นที่จังหวัดพัทธลุงนะครับ
ซึ่งมีการรวมตัวตั้งกลุ่มในเฟซบุ๊กในนามว่าแก๊งปืนควาย
ก่อนที่กลุ่มนี้จะสลายตัวไป
ไทยรัฐเจาะประเด็นในวันนี้จะไปเจาะพฤติกรรมและที่มาที่ไปของแก๊งนี้กันครับ
จากข้อมูลการข่าวของตำรวจภูทรศรีนครินทร์จังหวัดพัทธลุง
ระบุว่าแก๊งปืนควายเกิดจากการรวมตัวของกลุ่มวัยรุ่นเมื่อต้นปี สองพัน
โดยเปิดเฟซบุ๊คเพื่อประกาศตัวว่าเป็นกลุ่มที่ใช้ปืนลูกซอง
และปืนพกสั้นเป็นอาวุธประจำกลุ่ม
จึงตั้งชื่อตามภาษาท้องถิ่นว่าปืนควายที่หมายถึงปืนลูกซอง
มักมั่วสุมเสพเครื่องดื่มจากใบกระท่อมที่เรียกว่าสี่คูณร้อย
และก่อเหตุทะเลาะวิวาสกับกลุ่มคู่อริอยู่บ่อยครั้ง
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีพยายามสืบค้น
จากการใช้โซเชียลมีเดียของกลุ่มเฟซบุ๊กดังกล่าว
พบว่ามี สาม กลุ่มที่ใช้ชื่อใกล้เคียงกัน
โดยกลุ่มแรกชื่อว่าปืนควายทีเอ็ม
มีสมาชิก เจ็ดร้อยสิบ คน เป็นกลุ่มสาธารณะ
โพสต์ล่าสุดระบุว่าแด่สหายปืนควายทุกคน
คงได้เห็นกันแล้ว สิ่งที่เกลียดที่สุด
คือการซ้ำเติมเพื่อน คนเราผิดกันทุกคน
อยู่ที่ความผิดนั้นเราจะซ้ำเติมหรือว่าให้กำลังใจกัน
และทิ้งท้ายว่าน้องยังอยู่ในใจพี่เสมอ
ส่วนกลุ่มที่สองชื่อกลุ่มปืนควายเป็นกลุ่มปิด
มีสมาชิกเหลือเพียง หก คน
และกลุ่มที่สามชื่อกลุ่มซุ้มปืนควาย

สมาชิกบางคนในกลุ่มโพสต์ที่หน้าเฟซบุ๊คส่วนตัว
ไว้อะไรให้กับผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์ฆาตกรรมครั้งนี้ด้วย
แต่ยังมีข้อมูลบางส่วนจากชาวบ้าน
ระบุถึงพฤติกรรมโหดของวัยรุ่นกลุ่มนี้หลายครั้ง

จนมาครั้งนี้ที่ไปก่อเหตุฆ่าและฝังศพเยาวชนชายวัย สิบแปด ปี
พร้อมข่มขืนแฟนสาวที่ตั้งคันสามเดือน
มันร้ายมากเลยมันพาฆ่าบนเขาเลย
พาไปขวางและมีการจำลองภาพด้วย
แล้วมีการวัดวัดหลุมด้วย หลานเล่าให้ฟัง แล้วมีการมัดตาด้วย
เขาบอกว่าขอให้ทำพวกมึงให้เวลาพวกมึงทำใจ
แฟนเขาก็เลยสั่งลาว่าเกิดมาชาตินี้เราไม่ได้อยู่ด้วยกัน
ถ้าเกิดมาชาติหน้าขออยู่ด้วยกัน
เขาสั่งลาหลานสาวเขาบอกว่า ฝากแม่กับน้องด้วย
เสร็จแล้วเขาก็ยิง ยิงเสร็จแล้วเขาก็ให้นั่งคุกเข่า
หลานสาวเล่าให้ฟังนั่งคุกเขาเสร็จแล้วก็ถีบลงหลุม
ผู้ชายไม่ตายเขาเข้าไปแทงซ้ำค่ะ
เสร็จแล้วทีนี้หลานสาวก็บอกว่าฉันกลัวตาย

ขอไว้ชีวิตมันกลัวตาย มันบอกอย่างนี้
เขาก็เลยมีในในจำนวนนั้นก็เลยสงสารพามาตะเวน
เสร็จแล้วนึกยังไงไม่รู้เขาก็เลยมาฆ่ามันที่เขาพับผ้า
ตีข้างหลังสามทีเสร็จแล้วถ้าพอไม่ตาย
ทางข้างซ้ายสองข้างขวาสองแล้วก็โยนลงเหวค่ะ
จากข้อมูลของตำรวจยังพบด้วยว่า
ผู้ต้องหาทั้งหมดที่เคยเป็นสมาชิกแก๊งปืนควาย
ได้สลายตัวไปเมื่อต้นปี สองพัน

โดยแบ่งแก๊งย่อยในชื่อแก๊งปืนควายและแก๊งหื่น
ไม่ได้รวมกลุ่มทำกิจกรรมใดเป็นรูปธรรม
แต่มีพฤติกรรมในลักษณะคึกขนองตามภาษาเด็กวัยรุ่น
ในพื้นที่อำเภอศรีนครินทร์เท่านั้น
ส่วนการตรวจสอบประวัติคดีอาชญากรรมพบว่า
มีคดีที่แก๊งปืนควายก่อเหตุเป็นคดียาเสพติดเล็กน้อย
แม้จะมีข้อมูลระบุว่าเคยข่มขืนหญิงสาวหลายคน
แต่หลักฐานก็ไม่เพียงพอและไม่มีผู้ใดไปแจ้งความเอาผิด
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน